ไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะแทงสนุกอยู่ดีๆโดนเพื่อนแทงซะอย่าง
ค่ะเพื่อนสนิทที่ชวนกันไปแทงสนุกประจำเลยนะคะ
เขาบอกว่าคนเจ็บกำลังแบบก้มแทงสนุกเลยพี่อุ๋ยอยู่อยู่เพื่อนอะ
เอามีดเดยไก่อะแทงเข้าไปที่เอวขวา เอาไม่แทงสนุกมาแทงเพื่อน
แทงเพื่อนค่ะทะลุตับเลยนี่เลือดออกภายในอาการสาหัสเลย
ดีนะคะที่ไม่ตายเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สามทุ่ม
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาล
แผลค่อนข้างลึกค่ะกว้างสามเซนติเมตร
อาการสาหัสแต่ยังมีสติตลอดนะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์บอกผมแทงสนุกอยู่ดี

กับบังแต่ไม่อยู่แต่งนุก กับผมแต่งนุกมันแต่งนะตอนนั้น ไม่จำเลยเลยนะไม่ เราก็ไม่ได้ระวังนะเพราะมันไม่เร่งเลยไม่ยังกลัวเลยกัน กับ นิดกันเนี่ยไหนก็มัน โอ้มาจอดเอ้ย เราเราเราสั้นในสั้นได้ไหมเหลืองเลย
แม่คนเจ็บก็เล่านะคะว่าลูกชายกับคนก่อเหตุ

แทงสนุกด้วยกันเป็นประจำเลย

วันเกิดเหตุก็ชวนกันไปแทงสนุกนี่แหละ

ถ้าถามว่าจะมีปมเหตุจากอะไรได้บ้าง
อาจจะอยากแก้แค้นแทนพี่หรือเปล่า
เพราะว่าพี่ชายของคนก่อเหตุเนี่ย ถูกลุงของ ลูกแม่เนี่ย แทงไปก่อนหน้านี้
ส่วนเรื่องคดีความตอนนี้พอดีพ่อของน้องเนี่ยอยู่ที่ตรังทำงานอยู่เดี๋ยวรอพ่อเขากลับมาก่อน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยแจ้งความเอาผิดกัน
ลงพื้นที่นะคะไปที่บ้านหลังเกิดเหตุที่มีโต๊ะสนุกอยู่อะค่ะ
คือเจ้าของบ้านก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปดูจุดเกิดเหตุ
แต่บอกว่าครอบครัวคนเจ็บกับครอบครัวคนก่อเหตุเขาเคลียร์กันแล้ว
จะชดใช้เรื่องค่ารักษาแล้วก็เยียวยาการรักษาพยาบาลให้
และไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
อนกันเขารู้จักกันต่างเวนนะถึงไม่อะไร เออสนิทกันไม่มีอะไร ก็สนิทกัน อาจจะเข้าใจผิดกันนี่ไหม ไม่ใจรู้นี่ก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรไม่รู้ไม่ได้รู้อะไร แล้วใครพาไปส่งโรงพยาบาล ก็ไม่รู้กันแล้ว ก็ไม่ใช่รู้นี่ นอนรับ นอนรับไม่รู้เรื่อง แต่อยู่บ้านไหมอะ
ทีมข่าวเราเองก็พยายามติดต่อทั้งสองครอบครัวเลยนะ

แต่ก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลนะคะ

ก็บอกว่าเพิ่งจะได้รับแจ้งข่าวตอนเจ็ดโมงเช้าเหมือนกัน
แล้วตอนคือตอนเช้าเนี่ยญาติคนเจ็บโทรมาว่าเออมีเหตุแทงกันนะ
แล้วก็นี่ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแล้วเพราะแทงเข้าจุดสำคัญ
ส่วนรายละเอียดไม่มีใครบอกอะไรกำนันเหมือนกัน
แต่ก็รู้ว่าญาติทั้งสองฝ่ายเคยมีปัญหากันมาก่อน
ก็เลยแนะนำบอกเอองั้นก็ไปแจ้งความซะเพราะมันเป็นคดีอาญา
แต่สุดท้ายแล้วเรื่องมันก็เงียบไปก็เลยคิดว่าสงสัยคงเคลียร์กันเองไปแล้ว
ได้ถามสาเหตุนะเพราะว่าผมก็แนะนำไปไปแจ้งแจ้งโรงพักเลย นะก็ต้นเหตุสาเหตุไม่ไม่ผมไม่ได้ไม่ได้ทราบเรื่องตรงนั้น ไม่ได้บอกรายละเอียดตรงนั้น แล้วก็คนที่
แจ้งผมมาก็เป็นเป็นคนใกล้เคียง นะไม่ใช่ญาติเขาทั้งคู่
ตั้งมามาก่อน แต่ว่ามันจะเป็นต้นเหตุไหมก็
ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าหน้าที่เวรเปรย์โรงพยาบาลทุ่งใหญ่นะคะคุณสุทธิพร
ที่เป็นคนรับผู้บาดเจ็บเมื่อคืนนี้
ก็บอกว่าตอนคนเจ็บมาโรงพยาบาลเนี่ยมีรถเก๋งมาส่ง
ก็เห็นแล้วล่ะว่าโดนแทงมาใต้ชายโครงขวา
แผลลึกแต่ว่าเลือดไม่ได้ไหลออกเยอะมาก
ก็นำส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์แล้วก็โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่ตามลำดับ

เลือดไม่ออกข้างนอกเยอะแต่ออกข้างในไม่หยุดเลย
ตอนญาตินำตัวคนเจ็บมาส่งโรงพยาบาลก็ถามนะเออมีการแจ้งความหรือยัง
ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีการแจ้งความ
ผู้บาดเจ็บมันนอนอยู่ด้านหลัง ผมก็ทำหน้าที่เป็นเวรเปลของโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ ก็เห็นก็เข้าไปช่วยเหลือก็ถาม บาดแผลก็เข้าบริเวณ ข้างข้างข้างเอวข้างขวาครับ ประมาณเลือดเลือดออกไม่เยอะครับ แต่รู้สึกว่าลึกตำรวจไม่ไปที่เกิดเหตุมันก็มันก็ไม่ไม่มีอะไรครับ แต่ถ้าตำรวจไปที่เกิดเหตุมันก็ยอมความกันไม่ได้

แล้วก็ไม่ได้ไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุด้วย

มันมีอะไรที่ทำให้เขาไม่อยากแจ้งตำรวจหรือเปล่า